สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
ให้เยอะจริงอะไรอะไรคะตัดผมมาใหม่
นะจ๊ะคุณใส่นะจ๊ะ เอาเร็วๆเข้าข่าวอย่างแรกเลย
อนภาไหนออนภาคนดัง
เมื่อวานเปิดตัวสินค้าที่ดิฉันเป็นพรีเซนเตอร์ และเป็น โอ้ หกสิบกว่า

โอเคโอเคได้ผมจะเป็นคนดีอย่าทิ้งผมนะ
เลยต้องมีขนหน้าแข้งเต็มไปหมดในท้องนะ
คนตำสัมภาษณ์คุณแม่เยอะมากเลยนะ

อีแก่คนเดียวเนี่ยนะมาตามทำไม

มีข่าวนั้นด้วยเดี๋ยวค่อยมาคุย

มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของเครื่องสำอาง

เดี๋ยวมาว่ากันนะครับเอาเรื่องนี้ก่อนนะฮะ

เพจชื่อดังเนี่ยเขาได้มีการโพสต์นะฮะขอความช่วยเหลือนะครับ
เขาก็ได้มีการแชร์ให้เห็นนะครับว่ามีผู้ชายคนนึงนะฮะอ้างชื่อตัวเองว่าชื่อเอ็มนะครับ
ทำร้ายแฟนสาวแล้วก็ไปขู่ว่าจะฆ่าให้ตายนะครับบอกว่า
มึงมึงทำกับกูเนี่ยเอาจริงนะไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยมึงให้ไลน์คนอื่นมึงยอมรับไหม
พูดแล้วก็หันไปตบตีวันนี้กูโกรธแค้นมากมึงตายกับกู
เตือนแล้วขออย่าให้โกหกกูกับครอบครัวมึงทำกูเจ็บแสบแค่ไหน
แล้วก็หันไปทำร้ายต่อพร้อมทั้ง ด่าทอ ไปถึง ครอบครัวฝ่ายหญิงด้วยเนี่ยนะฮะขอความ จริงที่รักขอความจริง
ฝ่ายหญิง เนี่ยปรากฏหน้าตา เนี่ย บวมปูดไป หมดเลยไม่งั้นเขาจะตาย ไปกับเธอเขาหลบ

ใช่แล้วก็จับผู้หญิงเนี่ยนะฮะถอดเสื้อผ้า
จับถอดเสื้อผ้านะฮะทำร้ายร่างกายแล้วก็เนี่ยมีการประจานออกมาทางทางไลฟ์ของ เฟซบุ๊ก ของฝ่ายชาย
ผู้หญิงก็ต้องเอาหมอนมาพยายามปิดตัวเองไว้
ผู้ชายพยายามพูดยังไงก็ตามแต่เนี่ยนะฮะผู้หญิงก็ต้องเหมือนกับพูดตาม
เพราะผู้หญิงก็เหมือนกับกลัวมากแล้วที่โดนฝ่ายชายทำร้ายร่างกาย
นะฮะ ทีนี้เนี่ย เนี่ยนะฟังอะฟังนะ มึง ทำลายกู
ฮะ เหรอไม่อยากเหรอ ไม่อยากใช่ไหม ไม่อยาก
กูช่วยมึงทางไหนบ้าง

วันนี้มึงตายกับกูแน่นอน
อ๋อเขาจะ ฆ่าตัวเขาด้วยเหรอเธอ ทุก ทางทุกทางเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้

นี่คือรอบที่สามที่กูถามความจริง

ดีนะมีดไม่คมแต่

กูบอกแล้วมึงรู้จักกูน้อยไป
เนี่ยนะฮะ คือ คือเหตุการณ์นี้พอเกิดขึ้นเสร็จก็ปรากฏว่า ทางกู้ภัยนะฮะเขาก็ได้มีการไปช่วยมานะครับ เออว่ะ น่ากลัว
ไปช่วยมาเนี่ยตอนเข้าไปเนี่ยตอนแรกไปยืนเจรจาอยู่ฝ่ายชายเนี่ยก็ไม่ยอมเปิดประตูห้องให้
ไปยืนอยู่ข้างหน้าประมาณครึ่งชั่วโมง
สุดท้ายก็เลยออกอุบายกันว่าเดี๋ยวทางกู้ภัยเนี่ยจะเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยเก็บไว้ที่ตัว
แล้วก็เปิดเสียงเอาไว้แล้วก็จะขอฝ่ายชายว่าเข้าไปรักษาไปดูแลผู้หญิงหน่อย
ทางฝ่ายตาเอ็มเนี่ยก็เลยยอมเปิดประตูพอเปิดปุ๊บก็กระชากตัวทางกู้ภัยเข้าไป

กู้ภัยเข้าไปอยู่ข้างในเสร็จก็เลยมีการไปประถมพยาบาลหญิงสาวเบื้องต้น

มีความอุ่นใจมากขึ้นแต่ก็ยังสลบสลายอยู่นะฮะ
เพราะว่าทนพิษบาดแผลแบบแทบไม่ไหวอยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทางกู้ภัยก็ได้มีการตกลงกับทางตำรวจข้างนอกไว้
บอกว่าถ้าเกิดว่าเขาเปิดประตูออกมาเนี่ยให้ทุกคนชาร์จเข้าไปเลย
ในระหว่างนั้นก่อนที่จะมีการเปิดประตูออกไปเนี่ย
ทางกู้ภัยกับทางเอ็มเนี่ยก็ได้มีการตกลงกันนะฮะว่า
จะขอพาผู้หญิงไปส่งโรงพยาบาลได้ไหม
แต่ว่าทางเอ็มเนี่ยก็บอกว่าไม่ยอมยังไงก็ไม่ให้
ผมจะเป็นคนไปส่งเองยังไงจะไปส่งเอง
จนคุยกันประมาณสักสองชั่วโมงได้
ทางกู้ภัยเนี่ยก็เลยเปิดประตูออกมานะฮะ
แล้วทางข้างนอกที่เขาฟังเสียงอยู่
ก็เลยมีการชาร์จเข้าไปปรากฏว่าเข้าไปเนี่ย
โอ้โหเขาบอกเขาแทบพังงะเลยเพราะว่าในห้องเนี่ยนะฮะ
ตามเสาตามกำแพงมีรอยเลือดของผู้หญิงอยู่
แล้วก็ตัวผู้หญิงเองเนี่ยก็บอบช้ำมากนะฮะ
ที่มือข้างซ้ายเนี่ยนะครับที่มีคนบอกว่าถูกตัดนิ้วก้อย
ก็ไม่ได้ถูกตัดนะแต่มีการเอามีดเนี่ยนะฮะ
ลักษณะของมีคมเนี่ยน่าจะแทงหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย

สันมือเนี่ยจนกระทั่งลึกเข้าไปถึงกระดูกนะครับ
หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการนำนะฮะ
ทางผู้หญิงส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ

ส่วนฝ่ายชายเองก็ถูกจับนะฮะแล้วก็ได้มีการตรวจสารเสพติดในร่างกายก็พบว่า

ทางฝ่ายชายก็ได้มีการออกมาพูดนะว่าเขาทำร้ายร่างกายจริงเพราะว่าเขาเครียด
คือหนึ่งเนี่ยนะฮะคือเขาคิดว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยไปมีผู้ชายคนอื่น
เนี่ยนะฮะคือที่เขาทุกคนต้องหลบเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าทางผู้ชายเนี่ย
ได้มีเอ็มเนี่ยนะฮะได้มีการบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยออกไปเพราะเอ็มเนี่ยแอบดูอยู่ที่ที่ตาแมวอยู่ตลอดเวลา อ่า โอเค
แล้วก็บอกให้ทุกคนหลบไปให้กู้ภัยคนเดียวเข้าไปได้
ชื่อทรงวุฒินะฮะก็เลยเข้าไปนะครับพอหลังจากนั้นก็เนี่ยนะฮะอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือถูกชาร์จไปนะครับ
เอ่อตอนนี้เนี่ยนะฮะก็เรียกว่าตัวเอ็มเขาก็บอกเขาเครียดมากเพราะหนึ่งเนี่ยนะฮะ
อย่างที่บอกว่าทางเขาเชื่อว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไปมีอะไรกับผู้ชายคนอื่น
เขาเครียด ทำให้เขาเครียดกับสองนะฮะเขาเนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยเคยมี
เขาเรียกว่าอะไรมีช่องในยูทูปนะฮะแล้วก็พยายามแสดงตัวว่าตัวเองเนี่ย
เป็นคนที่เก่งทางด้านเทรดเงิน เอ่อ Forex นะ Forex
การเทรดเงินต่างประเทศนู่นนี่นั่นหลังจากนั้นก็ทำวิดีโอมาขาย
ม้วนละพันสองร้อยบาทคนก็แห่ไปซื้อกันสุดท้ายเปิดขายเองเลยจ้า
ขายคอร์สเองคือฉันสอนให้เธอรวยได้ ปรากฏว่าเก็บเงินคนละ หมื่นห้าพัน บาท ปรากฏว่า
นะฮะคนเนี่ยไปสมัครกันโอ้โหสี่ห้าร้อยคน สุดท้ายไม่สอนเขา อืม
ตอนนี้กำลังจะโดนข้อหาแบบช่อโกงเหมือนกัน อืม
เนี่ยนะฮะก็เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เลยเกิดเป็นความเครียดขึ้นมา
ก็เลยได้มีการเขาอ้างว่าอย่างนั้นนะ

แต่สุดท้ายแล้วผมว่าก็ไม่ควรจะทำแบบนี้เนอะ

นี่คือเรื่องราวของของเนี่ย
ตอนนี้รู้สึกว่าทางท่านวิราชัยสุเมตตา

ตัวร้ายในแบทแมน
กูแบบกูแบบคล้ายแบบแน่เออ
โชว์เก๋า เออเหมือนเขาเรียกเหมือนกับอะไรอะ

คือเขาบอกว่าร้องไห้อยู่ตลอดเวลา

ต้องขอบางทีต้องขอขอบคุณนะ

เพราะว่าเขาได้มีการกระจายข่าวไป
จนกระทั่งทางตำรวจเองทางกู้ภัยเองเนี่ย
บุกเข้าไปช่วยน้องได้ทันนะครับขอบคุณทางแหม่มโพดำด้วยนะครับ
จริงไม่น่าโชว์เลยเนอะถ้าไม่โชว์ก็ไม่รู้เรื่อง
แต่บางทีมันจะหลุดเพราะอะไรรู้ไหมคนปกติใครจะโชว์
แต่มันก็นี่ไงมันก็จะมีคนเนี่ยสองกลุ่มที่เข้ามาพูดกัน
กลุ่มแรกก็บอกว่าเออเห็นใจน้องผู้หญิงมาก
นี่คือเพศแม่นะไปทำอย่างนี้ได้ไงเขาไม่มีทางต่อสู้อยู่แล้ว

สุดท้ายแล้วเรื่องการทำร้ายร่างกายผมก็ไม่ควรจะเกิดขึ้น

ได้จั่วแม่นกลับมาไหมล่ะ จั่ว หลาย คนไงที่ จั่วสิ จั่วติด เอด
เดอร์ไงทุกวันนี้ช่างทำผมฉันหน้าตา
เวตานชอบเล่านิทานไงเธอยังใช้
แอปไงทินเดอร์เหรอใช่ไหมล่ะ
หากันเขย่าบ้างเขย่าไปเขย่ามา

วันนี้นายอำเภอนะฮะสนทิกำลังบุกทลาย

คู่รักชายหญิงหลากหลายเชื้อชาติ

ฉันก็ไม่ได้ หรืออะไรไม่รู้เดี๋ยวสิตำรวจ

น่าจะเป็นคนคนอะไรเนี่ย สวิงกิ้ง

คนประเทศจีน คือโอเคละ จีนเป็นเจ้าของ
ไปถึงปุ๊บตำรวจอึ้งเลยคุณ

จากสิบสี่คู่ในนั้นมีคนไทยรวมอยู่ด้วยแปดคน
ผู้ชายผู้หญิงผู้ชายหญิงนะฮะก็เป็นคู่ชายหญิงสิ

คุณชอบเหลือเกินนะอันนี้ เค วาย ไง เค วาย ไง คุณต้องมีติดกระเป๋าตลอดเวลาผมเห็นนะ อืมหนุ่ม หนุ่มเอ้ย เออวันหนึ่งฉันสมมติฉันลื้อเป้เธอแล้วฉันเจออะอย่างฉันเจอน่ะมันเป็นเรื่องป

กันไม่ไม่อันนี้เรื่องจริง
พูดในลักษณะของการแพทย์นะคะ เนี่ยนะฮะ นะ

ง่ายตำรวจในอำเภอเนี่ย

เปิดเผยว่าคือในอำเภอ
ได้รับร้องเรียนว่าที่โรงแรม

อยู่ที่บังละมุงจังหวัดชนบุรีเนี่ย

จึงประสานผู้กำกับสพเมืองพัทยาเนี่ย
แล้วก็ส่วนที่กำลังฝ่ายปกครองตำรวจทหาร

คุณอ่านว่าเออมีการสวิงกิ้งแล้วเอาตำรวจตำรวจ
เจ้าหน้าที่เนี่ยกรูเข้าไป
ภาพที่น่าตกใจคือคู่รักชายหญิงหลายสัญชาติ

ดมแล้วหัวใจมันจะเต้นตึ๊กนะ
เธอรู้ดีนะมันจะ มันไว้ทำอะไรเธอฉันไม่รู้ มันไว้ทำอะไรอะ อึด เอาอู้ตบตบปาก ไม่ได้มีเขียนมันคือ เขาใช้กันยังไงเธอ
ฝรั่งเศสก็มีเซ็กสวิงกิ้งใช่ เอาอย่างนี้ คนเข้าไปดูนี่น่ะเป็นคู่รักชายหญิงหลากหลายสัญชาติ
กัมพูชาอินเดียยูเครน
แล้วยังมีประเทศไทยอีกสิบสี่คู่

สี่ สามสิบแปด อ้าวชายสิบสี่หญิงหญิงยี่สิบสี่ไม่ใช่ ยี่สิบแปดอีบ้า
เหรอ คนก็ ก็คู่ไงสิบสี่คู่แล้วจะพูดให้มันยากทำไมก็บอกว่าสิบสี่คู่จบ
สรุปแล้วคนไทยเนี่ยมีอยู่แปดคนเป็นผู้หญิงห้าคนผู้ชายสามคน
ทุกคนสภาพเปลือยกายล่อนจ้อนกำลังร่วมรักกันอย่างโจงครึ่มแบบไร้ยางอาย
เป็นยังไงคะไร้ยางอายคุณมายม้า เดี๋ยวจะ

โดยชายหญิงแต่ละคนเนี่ยอยู่ในสภาพแบบคล้ายกับเมาสุราเมายาเสพติดนะ

นะ วันนี้สวยทั้งสามคนเลยค่ะ อะไร

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยคือเขามีการเปลี่ยน
รู้จักแต่วงสวิงที่เขาตีก๊อฟอะไรอย่างนี้

เขาจะประกาศผ่านเว็บไซต์ในต่างประเทศ
สำหรับขั้นตอนการเข้าร่วมกิจกรรมคือ
ผู้เข้าร่วมจะต้องสมัครเป็นสมาชิกเว็บไซต์ก่อน

ผู้เข้าร่วมปาร์ตี้จะต้องเป็นคู่รักชายหญิง
หรือต่อต่อคนเนี่ยนะหลังจาก คู่ละสามพัน
ภายหลังเนี่ยจึงประสานตำรวจหลายหน่วยงานเนี่ย
ลงพื้นที่สืบสวนหาข่าวแล้วก็จับกลุ่ม
นะแล้วก็แน่นอนว่าไปดูที่พรบโรงแรมด้วยว่า

ก็ต้องไปดูซิว่าใครเป็นคนชักพาเพื่อทำให้เกิดการอนาจารย์แบบนี้

ส่วนพนักงานสามคนถูกแจ้งข้อหาอะไร

ทำไม ข้อหาสนับสนุนเพื่อสนองความใคร่ของผู้อื่น
อุ้ย มันจะเขาจะผิดได้ไง
เขาอาจจะไม่รู้หรือเปล่า ก็นี่ไง
นักงานโรงแรมอีกสามคนเนี่ยถูกนะฮะแจ้งข้อหาเพื่อสนับสนุน
ต่อไปนี้ใครให้ใครหาด่งหาเด็กก็ต้องระวังนะ

เพื่อสนับสนุนเพื่อสนองความไคร้ของผู้อื่น
เป็นธุระจัดหาล่อไปหรือพาไปการทำอนาจารย์ชายหรือหญิง
แม้ผู้นั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่วยเหลือในการกระทำความผิดดังกล่าว
เหรอ มีกฎหมายอย่างนี้ด้วยเหรอ? อันนี้อันนี้

ไม่ใช่สิเอาใหม่ถามฟังคำถามฉันได้ดีก่อน
เอาผู้หญิงที่อื่นมาแล้วก็มามั่วกัน

แต่อันนี้คือคู่รักฟังนะในเรื่องของคู่รักแบบนี้มันมีมานานมากแล้วในประเทศฝรั่งเศส
ในประเทศเราคงจะงงมากว่าทำอย่างนี้กันได้
ไม่งงเพราะในประเทศเราเฮียกังฟูสอนเอาไว้

คือไม่ใช่ คือจริงสมมุติสมมุติอย่างนี้ หนุ่มกับฉันเป็นสามีภรรยากัน

โอเคนะและเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปสวิงกิ้งโดยที่เธอไปนอนกับภรรยาของเพื่อนเธอ
ฉันไปนอนสามีของเพื่อนเธอเข้าใจคำนี้ไหม

นั่นคือการแลกเปลี่ยนกันในการสวิงสวิงก็คือการเปลี่ยนปรับและเปลี่ยนอย่างนี้เข้าใจคำนี้ไหม
มันจะมีอย่างนี้เยอะมากเพื่อที่จะทำให้ความรักของคู่เราจริงเนี่ยมันจะได้อยู่นาน
เพราะมันมีการเปลี่ยนรสชาติ

ดังนั้นเนี่ยเวลามีงานปาร์ตี้เนี่ยอยู่ฝรั่งเศสมาเหมือนกัน

ฉันไม่มีต้องคำว่าแฟนกับสามีไม่เหมือนกัน

ใช่คือเขาจะต้องมีสามีไอ้แฟนมี
คือเขาต้องมีสามีภรรยากันเธอเข้าใจคำนี้ไหม
นั้นสามีภรรยาเนี่ยเขาก็จะต้องรู้จักกันเนี่ย

มีไปรับประทานดินเนอร์นู่นนี่นั่นเสร็จแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยก็แลกเปลี่ยนมีเซ็กซ์กันนะเซ็กซ์เนี่ยก็
คือที่นั่น แล้วต้องเห็นกันไหมต้อง
ไม่อายคืออย่างนี้ฝรั่งเนี่ยเรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่ปกติ
ว่าอีบ้าฉันทำไม่เป็น ฉันด่าฉันด่าให้ก่อนสิด่ามันให้ก่อน เลวระยำ ไม่ไม่เราจะบอกอย่างนี้ ฟัง แหมมาทำเป็นอาย
นะเวลาเรามีงานปาร์ตี้เนี่ย
ในเมืองไทยส่วนมากก็จะไปจัดกันตามโรงแรมหรือนู่นนี่นั่น
เขามีงานปาร์ตี้ที่บ้าน

แล้วห้องเนี่ยมันก็มีไม่กี่ห้อง
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเวลาเขาทำสวิงกิ้งกันเนี่ย

ทั้งหมดทั้งปวงแค่นั้นเอง

เคยมีสามีเป็นฝรั่งพอไปเจออย่างนี้

มีเพื่อนคนหนึ่งก็เลยมาเล่าให้ฟังบอก

ไม่ได้ฝรั่งเขาเอาเอางี้ไทยกับฝรั่งมันไม่เหมือนกัน
มีแบบนั้นคือคิดแบบนั้น

ฝรั่งเขาคิดว่าอย่างนี้มันมีการเปลี่ยนรสชาติ

หรือว่าจะไปเป็นมีเมียน้อยหรือว่าจะมีอะไร

ไม่ใช่อยู่ในสายตาเศรษฐกิจมันต่างกัน

หรือว่าเทดิชั่นบ้านเรามันไม่มีแบบนี้แบบเรามีแบบนั้น

เพราะว่าเศรษฐกิจมันเป็นตัวกำหนดแค่นั้นเอง

อีบ้าจะสุกี้สุกี้ทำบ้าแล้วฉันไปกระเทยฉันไปวงไปทำไม

อันนี้น่ากลัวแล้วก็อันตรายมากเลยทีเดียว

กลายเป็นอุทาหรณ์นะขอบอกเลยเวลาการแหก
สาเหตุอย่างนี้ที่เมืองนครนายกเนี่ยนะฮะ

นปืน ได้รับบาดเจ็บถึงสามคนกันเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็จะต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลกันเลยค่ะ
มีคนนึงนะอายุแค่สิบขวบนะชื่อน้องออม
ถูกยิงเข้าไปที่เข่าขวา
อีกคนนึงอายุหกขวบน้องแอล
ถูกยิงเข้าไปที่ต้นขาซ้าย โอ้หกขวบ
อีกคนนึงนะคะอายุสามขวบน้องออย
ถูกยิงเข้าไปที่ต้นขาซ้าย
เด็กตั้งสามคนน่ะ เด็กสามคนฟัง วิ่งเล่นกันอยู่ไง
ไม่ใช่เขานั่งกินขนมนมเนยกันอยู่ที่บ้าน

ขันหมากมาใช่ไหมจังจึงจัง
ก็สนุกไงเด็กก็วิ่งไปดู
แต่ในขณะที่ขบวนมันวิ่งมา

คนต่างจังหวัดแล้วก็ชอบเอาปืนยิงแล้วยิงขึ้นฟ้าบ้าง
ยิงเข้าไปที่นู่นมั่งที่นี่มั่งมันก็เลยไปโดนไปกระเด็นไงคุณเข้าใจคำนี้ไปฝังอยู่ในตัวเด็กบ้างก็มีเนี่ยเป็นต้นมันก็เลยไปรับเคราะห์รับกรรมอะเข้าใจ

แล้วเขาก็รู้แล้วนะว่าใครเป็นคนยิงด้วย
เพราะว่ามันก็จะอยู่ในขบวนนั่นแหละก็มีไม่กี่คนหรอกนะ
แล้วก็จะมาให้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดด้วย
แต่ขอยืนการเลยพ่อเขาบอกว่า
ต้องรับโทษยังไงเขาก็ไม่ยอม
เรื่องอะไรที่จะมาทำให้เด็กของเขาสามคนนี้นะ
มาโดนปืนโดยที่แบบว่าเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด

นี่ยังดีนะไปโดนที่ไม่สำคัญถูกป่ะ
แล้วจะยิงทำไมกูขอถาม

เดี๋ยวขอถามว่าจะ เพราะเราออกรายการสดอยู่นะ
เราเนี่ยนะมันจะดีแต่อย่างนี้นะ
เราจะเก่ง ตายตายตายที่ฉันขอตบมือหน่อยค่ะ เออแต่เรื่องไอ้เรื่องไอ้เรื่องขัดคอ จริง ไม่มี เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา มีจริงไหมเนนตาทิพย์มีไหม จะไม่มีได้ไงก็ไป
จากกรณีวัดแห่งหนึ่งฮะเขตเกิดที่จังหวัดนครสวรรค์
มีสมเนรฝึกสมาธิแล้วก็สามารถเข้ายาน
ทายสิ่งของสีเสียงเลขได้อย่างถูกต้องหมดเลย

คือเขาพยายามจะไปพิสูจน์กันด้วยการเอาผ้าไปปิดตาม
หลังจากนั้นมีคนไปพิสูจน์ขึ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย
ก็เลยกลายเป็นกระแสฮือฮาไปทั่วโลกโซเชียลเลยนะฮะ
มีบางส่วนแย้งว่าเฮ้ยไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องแหกตาคนหรือเปล่า
เป็นเรื่องของยานไม่ใช่อวดอุตริเรียกว่าสัมมาสมาธิ
คุณม้ามีไหมคะสัมมาสมาธิ มีฮะนะคะคุณคุณม้าบอกมีด้วย มี
กัญชัยเธอฝึกบ้างไหมสัมมาสมาธิก็ใช่ไง
ล่าสุดเนี่ยนะครับเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์เปิดเผยว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นตนขอออกความเห็นเป็นกลางนะเพราะไม่ได้ไปอยู่ในเหตุการณ์
ซึ่งพระแม้กระทั่งเจ้าคณะนะก็บอกอาจจะมีการเตรียมกันก่อนก็ได้
หรืออาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้แต่เรื่องพวกนี้ตามหลักพระพุทธศาสนาแล้ว
ถ้าสมมุติจะพูดตามหลักพุทธศาสนาเนี่ยมีอยู่จริง
หากปฏิบัตินะฮะสมรรถกรรมสมรรถกรรมเนี่ยฮะฐานจนเกิดวาระจิตสูงหรือเรียกว่ายานอภิญญาหกเนี่ย
ก็จะสามารถอย่างรู้ได้จริง
ทางด้านผอพุทธศาสนาจังหวัดนครสวรรค์กล่าวว่าประเด็นการปิดตาทายนั้น
เป็นเรื่องที่เรื่องของความเชื่อไม่ได้มีเจตนาอวดอุตริไปในการใบ้หวยนี่ถ้าสมมุติสามเณรไปใบ้หวยเนี่ย
ขอฟังหน่อยได้ไหมขอฟังที่ท่านพูดหน่อยได้ไหมอยากฟังเสียง

เนี่ย อะไรอะ
อะเดี๋ยวเล่าให้ก่อนฟังก่อนแล้วกัน

เอาว่าอะไร เอาอะไรท่าน

เออ เนรเนรไม่ฝึกสมาธิมานาน
คือเรื่องของเดี๋ยวเราจะเอามาในมูไนท์เดี๋ยวเราจะเอามาในมูไนท์นะฮะเดี๋ยวจะเอามามูไนท์ มาหรือเปล่า

จะยอมมาหรือเปล่าแต่ว่าอีกกันอีกทีจะติดต่อไปอยู่

พี่เมื่อก่อนเนี่ยเด็กที่เรียนไม่เก่งไม่เก่งเนี่ย
เขาไปนั่งฝึกสมาธิส่วนใหญ่
เด็กที่สอบอันดับต้น
แบบว่าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอะนะ

ในกรุงเทพก็มีเขาเรียกว่าพลังจิต

เด็กเหล่านี้ถามว่าผิดไหม

เขาบอกว่าถ้าเนรเหล่านี้ไปใบ้หวย
หรือถ้าเนรเหล่านี้ไปโชว์อิทธิฤทธิ์ของขัง

นึกออกไหมเหล่านั้นผิด
แต่สิ่งเหล่านี้เป็นแค่การฝึกให้เนร

จึงไม่มีความผิดแต่ก็มีการได้ตักเตือน

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคนก็จะบุกบุกบุก
ไปทำอะไรที่แบบว่าไปกันใหญ่ ด้วยเป็นเด็กด้วยนะ โอเคอีกเรื่องหนึ่งอันนี้พี่ม้าที่พูดถึงตอนแรกพี่ม้ามีส่วนไปด้วยหรือเปล่า
คนไปสัมภาษณ์มาเยอะแยะนะครับ ก็บอกว่าตอนนี้มีดาราไปรีวิวสินค้าของ Magic Skin นะฮะก็เรียกว่าดาราทั้งหลายเนี่ย
เรียกว่าโอดนะครับว่าตกเป็นเหยื่อของทาง
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะได้มีการนำกำลังตรวจบุคคล
เป้าหมาย สิบสาม จุดทั่วประเทศทลายแก๊ง
ขายเครื่องสำอางอาหารเสริมยาลดน้ำหนัก
หลังไปพบนะฮะว่าโฆษณาเกินจริง
ติดเครื่องหมายการค้าผิดประเภท

ปลอมออยนะครับ

ออกหมายจับเนี่ยนะข้อหาร่วมกันช่อกงนะฮะ
ยึดเงินสดกว่า สิบเก้า ล้านบาทนะ

หลังพบว่ามีคลิปเนี่ยนะฮะ
รีวิวสินค้าเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ

ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาเพื่อให้ข้อมูล
มารับรีวิวไปนานแล้วนะฮะ

ดาราเองก็ถือว่าตกเป็นเหยื่อเช่นเดียวกัน

ก็ต้องดูก่อนว่ามีออยหรือไม่

ตัวของดาราเองก็ไม่สามารถจะรู้ได้เลย

อยากให้สังคมให้ความเป็นธรรมกับศิลปินดาราด้วยนะครับ

เห็นเลขข้างล่างกล่องแล้วเนี่ย

พอเห็นข่าวเราก็ตกใจนะฮะก็
ที่ไม่ได้ไต่ตองสินค้าที่โฆษณาออกไปนะครับ

ก็คิดว่าจะต้องดูให้มันมากขึ้น

แล้วก็แพทย์ก็เหมือนงานแพทย์นี่กี่ครั้งนะฮะ

เมจิสกินมีหลายตัวใช่ไหม มีหลายตัว

ตัวนะฮะแพทย์ก็ยืนยันผ่านทางโทรศัพท์บอกว่านักแสดงไม่ได้มีส่วนรู้เห็นสินค้าดังกล่าว
นะฮะแม้จะเคยรับจ้างรีวิวอาหารเสริมแล้วก็ยินดีให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่
ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ต้องการเรียกตัวเองเนี่ยไปพบนะครับพี่ม้าเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน

ก็คือดิฉันเนี่ยก็รับรีวิวอยู่แล้วนะฮะเป็นเรื่องธรรมดาแต่จำไม่ได้ว่าเป็นของอะไรนะ
เพราะว่ามันนานมากเลยทีเดียวพอพวกนักข่าวเขาเอามาให้ดูเราก็บอกอ๋อ
แต่ว่าเราก็จำไม่ได้เลยนะว่ามันคือยี่ห้ออะไรเพราะว่ามันนานมาก
แล้วเราเก็บไว้แค่เจ็ดวันแล้วก็ลบทิ้งเก็บไว้เจ็ดวันแล้วก็ลบทิ้ง
แล้วก็แค่อันนั้นอันเดียวก็แค่นั้น
ไหนมีนี่ไง

เออมีมีใช่ก็คืออันนั้นน่ะแล้ว

คือบางทีจะมาอ้างจะมาพูดกันบอกว่า

รู้เลยตำรวจคงจับเขาตั้งแต่เปิดแล้ว
แล้วทำไมไม่จัดการตั้งแต่แรกถูกป่ะ

มันไปผ่านระบบตรงไหนอะไรไง
จริงแล้วผมว่าดารามันเป็นด่านสุดท้ายแล้วที่จะโดนนะ

ต้องมีการตรวจสอบกันทางไหนให้มันชัดเจนถูกไหม

ไม่รู้เหมือนกันที่ผมก็ไม่รู้ มีใช่มีมีมีด้วย มีด้วย ไม่รู้
ด้วยมีด้วย อันนี้ถามฐานะแบบ ถามมา อันดับแรกเนี่ย

รับงานเนี่ยต้องทำยังไงก่อนคะ อันดับแรกที่รับงาน
ก็คือรับเลย ไม่เห็นต้องต้องทำอะไรเลยอะ คือรับเลยใครจะมาถามแล้ว เออ เราก็ไม่รู้ใช่เราก็ไม่รู้เราก็รับเลย ใครจะก็อยู่ที่เงินน่ะเนาะเธอเนาะ เงิน

ที่เขาให้คุณแม่รีวิวคือยังไงบ้างคะ วิธีการที่ให้รีวิวเนี่ยก็ก็คือตัวกลางเป็นเอเย่นใช่ไหมเขาก็ไปคุยกับทางเอ่อเจ้าของสินค้า เจ้าของสินค้าเนี่ยเอ่อเขาก็ให้เลือกก็เลือกอะ
ว่าเอาคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นบางทีเขาก็เลือกเราอีตัวเอง
มันก็มาวิ่งมาหาเราแล้วก็ให้รีวิวผ้า
นิ่งบ้างหรือว่าเคลื่อนไหวบ้างต่างหน้าก็แล้วแต่กันไป
แล้วก็ราคาก็รับเงินกันไปแล้วก็คือจบ

ถึงเจ็ดวันปั๊บเราก็ลบทิ้งแค่นั้นเอง

อุมอสแล้วตกลงเนี่ยมันผ่านไหมออยไม่ไงนะ

มดบอกว่าเอาให้คุณแม่ถามไปก่อนนะเดี๋ยวหนูไปหาคนอื่นต่อ
เธอเข้าใจคำนี้ไหมล่ะก็คือมันแบบ
ซึ่งก็มีเอาง่ายว่าสมมุติผลิตภัณฑ์ตัวนึงเนี่ย
เขาก็จะมีคนดูแลเลยว่าจะกระจายยังไงในสื่อออนไลน์
บริษัทสื่อออนไลน์เขาจะมาจะมาออนภานะแพทย์นับประพานะเอาใครอย่างนี้

คิดดีว่าดาราเป็นแค่แบบผู้แสดง
แต่แสดงว่าไอ้กระบวนการก่อนหน้านี้
ใครจะไปรู้ว่าใบออยมันคือยังไงแล้ว

ทำไมมึงไม่เอาแบบว่าไปคุยกับเอเย่นล่ะ
ให้เอเย่นเป็นคนได้มาสกรีนมาก่อนสิ

ถ้ามุติจะเอาผิดก็ต้องไล่กันแบบไปถึงตรงนั้นเลย

แต่ผมก็เห็นมีการเขาเขียนกันมานะ
เขาก็บอกว่าจริงแล้วมันก็ไม่ต่างอะไรจากแบบ

ปรากฏว่าวันรุ่งขึ้นมีคนไปกินแล้วหอยเน่าอย่างนี้
กินเข้าไปท้องเสียปุ๊บจะมาด่าดาราคนนั้นว่า

ที่ทำให้กูไปกินหอยเน่ามันก็คงจะไม่ใช่ไง

ไอ้ที่หยิบของขายของมันน้อยลงแล้ว
เปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นแล้วเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติจะจับ
คุณก็ต้องแบบว่าไปตามให้ทันว่าวันนี้โลกเทคโนโลยีมันไปถึงไหนแล้ว
มาร์คซักเกอร์เบิร์เปลี่ยนแปลงปุ๊บในจำนวนของคนมองเห็น
วันนี้มันไม่ใช่แล้วใครที่บอกว่าขายของทางออนไลน์ไม่ใช่แล้ว

พี่ยุทธ์บวชวันนี้ นะฮะ บวชวันนี้นะ
ไปบวชเมื่อเช้านี้แล้ว เดี๋ยวเรากลับ มาเล่าให้ฟังฮะ อะ โอเค
ครับ เธอมีรูป
ท่านผู้ชมครับหลายคนคิดถึงพี่ยุทธสรยุทธ์
วันนี้ต้องเป็นพระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พี่ยุทธ์เนี่ยต้องใช้คำว่าเป็นอดีตพิธีกร
รายการข่าวชื่อดังที่สุดในประเทศไทย
เป็นนักข่าวที่มีอิทธิพลมากในครั้งหนึ่ง
แล้วก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทไล่ส้มเนี่ย
คุณสรยุทธ์ได้เข้ารับการอุปสมบทอย่างเงียบ
ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
โดยมีคุณโกตินะฮะคุณตันพาสกรณฑี
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตแล้วก็พี่โน๊ตอุดมแต้พาณิชย์เนี่ย
ในการที่ไปงานบวชครั้งนี้
อันนี้ก็ไม่มีอะไรเขาต้องการบวชมาอย่างแบบว่า
มาแล้วนะฮะเดี๋ยวดูรูปอันนี้คงจะเงียบโดยที่
ไม่มีใครได้ข่าวข้อมูลอะไรมาเลยคือเมื่อเช้านี้
ที่ตำบลหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งก็อันนี้ที่จริงแล้วเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะเงียบ

วันหนึ่งก็ได้เริ่มมีคนเริ่มโพสต์กันเนี่ยนะฮะ
ก็หลายคนก็จับตามองเหมือนกันว่าคุณสรยุทธ์หายไปไหน
วันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วว่าเขาหนึ่งรู้สึกแม่พี่ยุทธ์จะไม่สบายอยู่ใช่ไหมพี่หนุ่ม
ใช่ครับ แม่พี่ยุทธ์ก็จะไม่สบายอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นการบวช
มีไหมฮะรูปขึ้นทันไหมฮะ อ่า
ขึ้นเลยนะฮะเราดูนิดนึง
นี่ฮะ ก็เป็นพระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

นี่นะฮะ คุณสรยุทธ์โกติอยู่ไหน

จำคุกหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนครับ

เอาละฮะนี่นะฮะเป็นคุณยุทธสรยุทธ์
เมื่อกี้เขาส่งมาจำคุกหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสน

สมมุติคนรีวิวจำคุกหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสน

ตอนนี้เนี่ยนะดังมากทำอะไรก็โห
ต้องเป็นข่าวอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ

พุ่งสูงสุดกันเลยทีเดียวนะฮะ
ก็เลยทำให้เธอเนี่ยนะแบบถูกจับตามอง

ก็ถึงวันครบรอบวันเกิดปีของคุณแม่ปรานี

ก็คือการจัดวันเกิดอย่างสุดพิเศษกันเลยทีเดียวนะคะ
ของขวัญชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ
แล้วก็มีเงินสดนี่แม่ถืออยู่เห็นไหมนะฮะ
ก็หลายแสนบาทกันเลยทีเดียวล่ะค่ะ
พร้อมกับมีการ์ดนะฮะวันเกิดแทนใจนะคะซึ่ง
ก็เป็นรอยยิ้มของคุณแม่มีความภาคภูมิใจในตัวลูกสาว
อย่างแน่นอนเลยนะเป็นเรื่องธรรมดา
แล้วก็มีข้อความนะฮะไปถึงคุณแม่ด้วยนะคะ
ลูกของลูกขอให้หมามีมีความสุขทุกวัน
สุขภาพแข็งแรงมากสมปรารถนาทุกอย่างนะคะ
จะเป็นเด็กน่ารักต่อไปรักแม่ที่สุดในโลกเลยทีเดียวนะคะ
ก่อนที่จะโพสต์ภาพคุณแม่ถือเงินเต็มมือเนี่ยนะ
ก็ยังมีอยู่กับน้องหมาด้วยนะ

ชื่ออะไรนะหมาเธอตายหมดหรือยังกัญชัย

เธอกี่ตัวแล้วเมื่อก่อนเป็นสิบสิบตัว

จูไง แล้วเมื่อก่อนหมาต้องนอนกับเธอด้วย

ที่คุณโป๊ปเชิญค่ะเชิญค่ะ

บอกว่าเพชรน้องรักลงคาถาส่งไม้ต่อไม่ปังให้รู้ไปนะฮะ

เขาเป็นคู่พี่น้องที่สนิทสนมกันมานานมาก

ล่าสุดนะฮะเมื่อคืนนี้วันที่ยี่สิบสองนะฮะ
ในงานเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังของหนุ่มเพชรเนี่ย

มาเตอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังสิบเดือนสี่ปีหกหนึ่ง

เป็นกรยานมิตรแบบนี้ตลอดไปนะครับ

เป็นเป็นแอดโป๊ปนะฮะ
รูปที่สองก็ท่านหมื่นลงคาถาให้แล้ว
ละครจะออน ยี่สิบห้า เมษายนนี้

ต้องปังแน่นอนนะฮะ อ๋อส่งไม้ต่อ

ก็เรียกว่าร่ายคาถาเลย

ช่วงหน้ายาย่าโนบราเซ็กซี่เบา

เชิญครับคุณมาร์คครับ นี่นี่มีบราหรือโนนี่โนบราไหม

แต่ทุกวันนี้ปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย
ตั้งแต่ปลายปีนางจะค่อนข้างจะลุคเซ็กซี่
แล้วก็มันเรียกว่าห่างไกลจากความเป็นยาย่าเอามากเลยเนี่ย
สาวยายาได้โชว์ความแซ่บแบบเบาโดยชุดโนบราสีขาว
ร่องเรือชมความสวยงามของธรรมชาติอยู่กลางทะเล
งานนี้ยายาก็เลยแบบโนบรานิดหน่อย
ก็ทำเอาแฟนคลับเนี่ยตะลึงทั้งโลกออนไลน์
แล้วก็เข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันยกใหญ่เลยล่ะ
เพราะว่านานทีปีหนจะเห็นยายาในลุคแซ่บแบบนี้นี่
นี่ เออแล้วไงแล้ว no bra มันต้อง no bra สิเพราะมันเป็นชุดว่ายน้ำ โนบาตรงไหนไม่เข้าใจ ก็ต้อง no bra ก็ต้อง no bra เขาคนเขาตื่นเต้น แล้วแล้วแล้วการ no bra มันผิดตรงไหน ในเมื่อหน้าอกไม่ได้ยานถึงเอวอะ เออเออเออ เขาเขาว่าเซ็กซี่เขา

นมสวยมีอะไรป่ะ ก็โนบา เออนมสวยมีอะไรหรือเปล่าวะ

เรียกว่าน่ารักนะก้อยนะแฮปปี้เอามากกันเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าตัวมัวแต่วุ่นวายอยู่กับการช่วยเหลือสังคมนะคะ
แล้วก็ต้องวิ่งตามหนุ่มตูนในโครงการด้วย

ก้อยนะฮะก็เลยก็มาลุยงานทางด้านบันเทิงเหมือนเดิมนะฮะ
แล้วก็ถ่ายละครละครเดินสายออกอีเวนต์ต่างนานา
ไม่มีเวลาที่จะได้พักผ่อนกันยาวกันเลยทีเดียว
วันที่๒๑เมษายนที่ผ่านมานี่แหละค่ะ

ก็ไปเที่ยวพักผ่อนที่เกาะสมุยนะฮะ
ก็บอกเลยนะคะว่าเป็นทะเลที่ทั้งที่แบบว่า
จะไปบอกเลยว่าทะเลทั้งที
จะไม่ใส่ชุดว่ายน้ำมันก็จะกะไรอยู่นะ
งานนี้สาวก้อยก็เลยจัดทีเด็ดกันเลยทีเดียว

ก็อยากจะอวดบ้างก็จะเซ็กซี่บ้าง

คนเราผู้หญิงมันก็มีของสวย

แต่ว่าก่อนคุณแม่น้องกดจะแบบ
จะเห็นแบบนี้ต้องดูหนังสือแฟชั่น ต้องดูแฟชั่นไง
เดี๋ยวนี้นะหนังสือมันไม่มีแล้ว
ฉันงงมากเลยนะกับดาราทั้งหลายนะอยู่
อยู่เนี่ยถ่ายตัวเองโป๊ไปโป๊มาในไอจี

ถ่ายกันแบบโพมเลยทีเดียวในอย่างนี้
แต่มันไม่ต้องผ่านออยนี่นะชุดว่ายน้ำนะ

อีกหนึ่งนาทีเชิญค่ะอย่าเบี้ยวค่ะ

อนะอเล็กก็ไปเที่ยวกับเต้ยนั่นแหละชีวิตเปลี่ยนไปดีขึ้น
บอกว่าเป็นคนติดแฟน สองพันสิบแปด นั่นแหละนะฮะเขาก็รักกันนั่นแหละ
ส่วนคนที่มองเขาเป็นคนติดแฟนสองพันสิบแปดก็ไม่ได้ติด
แค่อยากอยู่ด้วยกันเฉยแล้วก็มีเวลาของตัวเอง
ก็ไม่ใช่ว่างก็ไปหาเขาไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ

พอเวลาว่างตรงกันก็เจอกันเท่านั้นเองนะครับ
เป็นปกติของแฟนทั่วไป นะครับ
โอเคเท่านั้นเอง

ไหมเนี่ย ผมมาผมมา มาสิ เราไม่มา สวัสดีค่ะ